ตำรวจจรจรสอนอพญาไทยเสร็จจากการทำงานเสร็จปุ๊บก็กลับไปที่แฟลต์ตำรวจนะฮะ
ภรรยากับลูกนั่งดูทีวีอยู่ที่จุดหนึ่งตัวเองขอตัวเข้าไปในห้องนอนสักพัก
เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเอาปืนปลิดชีพฆ่าตัวตายในห้องเลยครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักชั้นสามเลขที่สามสองศูนย์ทับหนึ่งแปดนะฮะ
เป็นแฟลต์ตำรวจแฟลต์ข้าราชการตำรวจสองในโรงพักพญาไทยครับ
นะฮะก็ไปเจอร่างของสิบตำรวจโทสิริศักดิ์ญาติปราโมทผบหมู่งานจราจร
สนพญาไทยก็แต่งกายชุดครึ่งท่อนอยู่ครับนะฮะยิงที่ขมับขวานะฮะ
ก็มีบาดแผลอย่างชัดเจนใกล้กันมีปืนประจำกายนะฮะ
เป็นปืนกล็อกตกอยู่ก็ต้องรีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเขาก็เสียชีวิตนะครับทีนี้ไปสอบสวนช่วงเย็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
นะฮะผู้ตายเนี่ยพอเสร็จงานปุ๊บก็อะหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่เสร็จกลับไปที่ห้องพัก
นะฮะก็ไปถึงเนี่ยภรรยากับลูกนั่งดูทีวีอยู่ด้านนอกนะฮะ
แล้วก็ขอตัวเข้าไปนอนในห้องนอนสักพักมีเสียงปืนดังขึ้นปั้งหนึ่งนัด
นะฮะภรรยาเข้าไปดูก็พบว่าสามีนั้นเอาปืนยิงตัวเองตายไปแล้ว
มูลเหตุเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว
เพราะผู้ตายเองตำรวจท่านนี้เองเขาเป็นคนร่ามเริง
ไม่เคยมีปัญหาไม่ได้บ่นเครียดเรื่องอะไร
แล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแต่อย่างใด
แต่ว่าก็จะมีการเรียกสอบปากคำญาติผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่ตำรวจนายนี้ฆ่าตัวตายในครั้งนี้นะครับ